สวัสดีครับ
คือเราติดใจสาเหตุการตายของน้องสาว
ซึ่งมีการสรุปไปแล้วว่าฆ่าตัวตายนะครับ

คือเราเชื่อตั้งแต่วันที่เขาเสียชีวิตแล้ว

อาจจะโดยใครที่เขาสนิทสนมด้วยนะครับ
แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นใครหรอก
แล้วก็วันนี้เราอยากจะขอให้ท่านช่วยตรวจสอบ
เก็บรายละเอียดทั้งหลายในที่เกิดเหตุ
ในตัวศพหรือแม้กระทั่ง
ข้อความในใบชนสูตรในใบผ่า

เพราะเรายังไม่เคยได้รับรู้รับทราบนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญอยากจะให้
โอนคดีนี้มาทำที่ส่วนกลางเลยนะครับ

ตำรวจส่วนกลางน่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ
ที่อาจจะสามารถให้ให้ความกระจ่างกับเราได้นะครับ
ก็เรามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับต้องถึงที่สุด
คือเราอยากรู้ว่าใครทำใครฆ่าเท่านั้นแหละ
เราอาจจะไม่ได้คิดไปถึงว่าใครเป็นผู้มีอิทธิพลเพราะเราไม่รู้นะครับ
เคยมีนักข่าวสัมภาษณ์ไปแล้วว่า
สงสัยคนมีสีไหมคนมีอิทธิพลไหมเรา

เราสงสัยแค่กลุ่มเพื่อนเขาที่ทำธุรกิจร่วมกันนะครับ

แค่นั้นวงเล็กผมไม่เชื่อ

เพราะหลังจากที่เธอซื้อยาแล้วก็ขึ้นรถวิ่งออกมาเนี่ย
ไปอะไรอย่างนี้คือเหมือนใช้ชีวิตปกติ
แล้วก่อนที่โทรศัพท์เธอจะดับแล้วก็หายตัวไปเนี่ย
ถ้าคนจะฆ่าตัวตายคนเขาจะไปอย่างนั้นไหม
จะไปอย่างนั้นไหมแล้วเงินที่ติดตัวมาประมาณแสนนึงหายไปไหน
บัญชีลูกหนี้ เรื่องเงินเรื่องทองที่เธอจ่ายเธอรับเนี่ย
ที่เธอพกติดตัวประจำในรถหายไปนะครับหายไป
นี่ก็คือประเด็นแล้วแต่ในรถด้วยยังมีสายรัดเข็มขัดนิรภัยที่มันพังเนี่ย
เสียรูปเนี่ยใครทำใช้ทำอะไร
แล้วเบาะที่เอ็นมาทับศพเนี่ยใครทำ
น้องผมทำหรือใครทำนะครับผมไม่เชื่อว่าน้องผมทำเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ตามนัดนะคะ
ตามที่ท่านรองผบตรนะคะพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
นัทนะคะผู้การจังหวัดนะคะแล้วก็ผู้กำกับสนพื้นที่นะคะ
ไปนั่งคุยกันแล้วก็จริงแล้วมีมากกว่านี้นะคะ
มีมากกว่านี้แม้กระทั่งคุณหมอที่ ชนะสูตรศพเนี่ย
ก็มาด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็หลายต่อหลายประเด็นเกิดขึ้นในห้องประชุมนะคะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมจริงแล้วข่าวนี้มันมีหลายประเด็น
หลังจากที่มีการร้องเรียนผ่านสื่อนะคะร้องร้องตำรวจนั่นแหละนะคะ
แต่ว่าเมื่อมันเป็นข่าวแล้วมันเหมือนกับการร้องเรียนผ่านสื่อ
มันก็เลยมีอยู่หลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ
เอาอย่างนี้ในส่วนของรายการถามตรงเรารับผิดชอบเฉพาะ
สิ่งที่มันตีกรอบอยู่ในตัวคดี
ส่วนเรื่องของประเด็นที่เป็นตัวประกบเนี่ยนะคะ
เราไม่ดีกว่านะคะเอาเรื่องคดีอย่างเดียวเลย
เพราะจริงมันมีประเด็นหลากหลายมากมายอยู่เยอะทีเดียวนะคะ
แล้ววันนี้ถ้าดูจากทางของข่าวแล้วเนี่ย
ก็คือเป็นไปตามที่ทางครอบครัวต้องการ
ก็คืออยากให้ส่วนกลางเป็นคนลงมาทำคดีให้นะคะ
กึ่งจะเป็นการรื้อคดีค่ะเพราะว่าเขาคาใจ
ซึ่งท่านศรีวราก็สั่งให้เป็นหน้าที่ของกองปราบ

วันนี้ตัวคุณหมอมาเองก็ยังไม่สามารถจะฟันทงได้
ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นการฆาตกรรมนะคะ
ในขณะที่ประเด็นที่มันถูกเปิดเยอะขึ้น
ก็คือเรื่องของเงินนะคะเรื่องของเงินเรื่องของหนี้
ไม่ว่าจะเป็นไปขอยืมเขามาไปเอาของในทุนมา
เพื่อปล่อยกู้ต่อหรือว่าที่ปล่อยกู้ต่อต่อไปเนี่ย
มีใครผูกใจเจ็บไหมมีหนี้มาก
พอที่จะเป็นมูลเหตุทำให้เกิดการฆาตกรรมไหม
หรือว่าสิ่งที่มันอีลุงตุงนังนี้
จะทำให้เกิดความเครียดคิดหนักคิดมากไม่มีทางออก

แต่ประเด็นที่คุณผู้ชมได้ดูไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะทั้งครอบครัวเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัยนะคะหรือว่า
อนาคตอันใกล้ไปซื้อรถตู้มานะคะ
หรือแม้กระทั่งบทสนทนากับทางครอบครัว
บทสนทนากับคนใกล้ชิดก็ไม่ได้มีสัญญาณใดเลย
ที่ว่าน่าจะทำให้เครียดจนตัดสินใจคิดสั้น

กับคุณแม่นะคะคือคุณบัวทองโสภาลุลนะคะ
คุณพิชิตเป็นพี่ชายเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ

วันนี้มาด้วยนะคะสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ

สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันสรุปถูกนะคะคุณพิชิตก็คือว่า

โอนมาส่วนกลางเป็นงานของกองปราบ
ก็เป็นไปตามที่เคยลองไว้ตั้งแต่กลางปีนั่นแหละ
ใช่ไหมคะว่ากองปราบก็คือสอบเอาไว้สอบเอาไว้
ตอนนี้ก็เหมือนกับมันจะเรียกว่ารื้อคดีไหมคะ?
ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าอะไรนะครับ
แต่ว่าก็เป็นไปตามที่เราต้องการคือ
คดีทั้งหมดมาอยู่ที่ส่วนกลางครับ
ค่ะ วันนี้ที่ท่านรองศรีวราให้น้ำหนักที่สุด
ท่านท่านถามเรื่องอะไรเยอะสุดคะ

ท่านถามที่ที่ผมได้นั่งฟังนะครับท่านถามเรื่องหมอนะฮะแต่หมอ
หมอที่เป็นคนผ่า
ยืนยันไหมว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
คุณหมอไม่ยืนยันครับคุณหมอไม่ยืนยัน
แล้วก็ท่านก็ยังถามอีกว่ายาที่พบในศพที่เจอเนี่ย
จะมีฤทธิ์ทำให้ขาดอากาศหายใจหรือไม่
หมอบอกว่าไม่ได้ไม่ใช่ครับ

แล้วก็ท่านก็สำหรับเรื่องของฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม
ท่านก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปในทิศทางใด

สืบสวนสอบสวนของกองปราบลงไปทำครับ

ในส่วนของคุณหมอวันนี้ที่มาเนี่ย
คือถ้าตามข่าวเนี่ยจะมีคุณหมอที่ไปในที่เกิดเหตุ

ใช่ไหมคะคือโรงพยาบาลพื้นที่เลยคือลืออำนาจ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีสรรพสิทธิประสงค์ ครับ
แล้วก็มีนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
วันนี้ที่เรียกมาคือคุณหมอที่นิติเวชตำรวจ

ใช่ไหมคะซึ่งคุณหมอยังไม่สามารถบอกในรายละเอียดได้
ครับคุณหมอไม่ยืนยันว่านี่คือการฆ่าตัวตาย
แต่ว่าลักษณะของศพเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ท่านก็บอกว่าให้ไปสอบถามหมอที่ผ่าคนแรกนะครับ
ข้อมูลไปให้ไปถามเพิ่มเติมที่หมอคนแรก
พอศพไปถึงท่านเนี่ยสภาพศพมันโดนผ่ามาแล้วไงครับ

เพราะฉะนั้นหมอคนแรกจะเก็บรายละเอียดได้มากที่สุด
สภาพแรกที่เจอ ซึ่งคุณหมอคนนี้เนี่ย ใช่ครับ
เคยได้คุยกันหลังจากที่เกิดเหตุไหมคะ
เหมือนไปถามส่วนตัวนะคุณหมอตกลงน้องผมเป็นอะไร
ยังเลยครับผมไม่รู้จักเลยหน้าตาเป็นไงผมยังไม่ได้เคยไปเลย
เคยไปถามที่โรงพยาบาลไหมคะคุณพัทรชัย

ในส่วนของวันนี้ที่มาเนี่ยคือนิติเวชตำรวจ

คือทุกอย่างยังคงที่นะคะ
ไม่ได้ให้น้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งได้จากคำตอบของคุณหมอ

ส่วนเรื่องยายาในศพเนี่ยนะคะ
คือจากที่เราติดตามข่าว
คือมียายาพาราเซตามอล

มียาที่กินประจำไหมคะ
เขาก็เคยทานยาลดความอ้วนครับผมครับผม

ช่วงที่เกิดเหตุไม่สบายไหมคะ?

เลย แม้แต่เรื่องเดียว ครับผม
ก็ปกติแล้วเขาเป็นคนล่าเริง

มันมีอะไรบอกเหตุได้ไหมคะ ไม่มีเลยอะฮะ

บอกเหตุว่าเขาจะฆ่าตัวตายนะ อย่างใดอย่างหนึ่ง
เช่นมีอะไรบอกเหตุไหมที่

มีอะไรบอกเหตุไหมที่อาจจะถูกฆ่าเช่น ฆ่าตัวตาย

มีคนโทรมาเยอะสีหน้า

ทางใดทางหนึ่งได้ไหมคะ ไม่มีครับผม

คือปกติทุกอย่างเลยเหรอคะ อืม ปกติฮะ

เป็นคนที่มักจะเล่าเรื่อง

กับสามีไหมคะหรือเป็นคนเก็บ

ทางคุณดวงจันทร์เป็นคนช่างพูดช่างคุยไหมคะ

แต่ว่าเขาก็แสดงออกได้อยู่ที่ครอบครัว
นี่ก็คือตอนเช้ากินข้าวด้วยกันเย็นกินข้าวด้วยกันตลอดฮะ

ในช่วงก่อนเกิดเหตุไม่ได้มีบทสนทนาอะไรที่แสดงให้เห็นว่าเครียด

ใช่ค่ะก็วันที่เกิดเหตุผมก็ได้โทรศัพท์คุยกับแกอยู่
ตอนเก้าโมงก็ปกติทุกอย่าง

ก็มีที่เขาจะขึ้นมาจากระยองเนอะ
เขาก็บอกว่าจะมาทำธุระกับเพื่อนครับผม
จะบอกว่าในข่าวมีพูดถึงตั้งแต่ข่าวตั้งแต่ตอนเป็นข่าวแรก
ตอนที่เกิดเหตุนะคะตั้งแต่เมษายนนะคะคือบทสนทนาเอาเท่า
จำได้ค่ะคุณพัทรชัยบทสนทนามันมันเป็นบทสนทนาลักษณะไหน

ก็เป็นเรื่องปกติฮะสอบถามว่าตอนนี้อยู่ไหน
ไปทำอะไรครับผมจะเป็นอย่างนี้ตลอดที่ถาม

พูดถึงห่วงใยใครอะไรปกติ ปกติ
ถ้าเขาคุยกับผมเขาก็ห่วงใยตลอดนะครับผม
พูดถึงลูกถึงคุณพ่อคุณแม่

เหมือนกับมีบทสนทนาถึงลูกถึงพ่อถึงแม่

เพราะว่าเขาก็อยู่กับครอบครัวตลอดครับผม

จริงคุณแม่บอกเขาก็สนิทกับคุณแม่ที่สุดในบ้านถูกไหมคะ

แต่ก็กลับไม่มีบทสนทนาใดอีกเช่นกัน

ถ้าสมมุติเอาตามนี้นะคะถ้าเป็นจริงตามนี้ก็คือว่า
ไม่ได้มีบอกเหตุใดเลยว่าจะฆ่าตัวตาย

แต่ก็ไม่มีบอกเหตุใดเลยว่าจะถูกทำร้ายเช่นเดียวกันนะ

ครั้งสุดท้ายที่โทรคุยกับแกนี่ก็ไม่มีอะไรเลย

จะมีใครทำร้ายหรืออะไรนี้

ก็ติดต่อเขาไม่ได้ครับ อืม

ไม่ฮะ ใช่ครับ นับทันที
คุณแม่เมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
เอาเข้าจริงแล้วถ้าย้อนไปในวันเกิดเหตุเนี่ย

เขาบอกเขาว่านัดกันค่ะ

ช่วงประมาณสามโมงเย็น

ผิดเวลานัดกับเพื่อนเพื่อนเลยมาตามที่บ้าน

มีคนมาตามที่บ้านหลายคนไหมคะ มีสามคนค่ะ
เรียกว่ามาตาม มาตามเลยเหรอ อ่าสามคนมีใครบ้าง เอาไล่ตามลำดับเวลาค่ะ ค่ะ มามาตามนี่แหละค่ะ

ไม่ต้องบอกชื่อไม่ต้องบอกชื่อแซ่เพื่อน

คนนี้ที่มาตามเพราะว่านัดเขาไว้เหรอ ค่ะ

คนที่แรกมาสองคนมา

สองคนนี้มาพร้อมกัน ซึ่งสองคนนี้ทำธุรกิจด้วยกัน

นัดกันที่ไหนก็ไม่รู้
เขาแวะมาถามเขาเขาคงจะ

ที่กลับจากระยองนี่ค่ะเขาก็รู้

เขานัดกันที่
หัวตะพานค่ะ ที่ธนาคาร

ไม่ถึงเวลานัดแต่เขาแวะมาก่อนค่ะ
คือสนิทกันแบบเพื่อนด้วยเหรอคะ คือสนิท

คือเขานัดมาเจอกันที่บ้านแล้วค่อยไปธนาคารหรือเปล่า

เขาจะไปขายของด้วยค่ะ
ก็มาถามหาคุณดวงจันทร์นี่แหละค่ะ แวะมาถาม

ว่าเขากลับแล้วแต่เขาไป
เขาลืมเอกสารบ้านย่า

คือสองคนนี้เข้านอกออกในบ้านได้ใช่ไหมคะ?

แสดงว่าอีกคนนึงคือที่คุณแม่เล่าไปเมื่อวาน

ซึ่งอันนั้นก็เป็นคนที่ทำธุรกิจด้วยกันเหมือนกัน

ได้ทราบไหมว่าตำรวจเรียกใครยังไงมาบ้าง?

เมื่อวานนี้ที่ถามคุณแม่เนี่ยนะคะว่า

เงินสองล้านกว่าคุณแม่ยังยืนยันว่าไม่รู้เรื่อง

เงินสองล้านกว่ามันอยู่ในข่าวนะมันอยู่ในข่าว

เป็นยอดของใครฮะตรงนี้
มันเป็นยอดของเจ้าหนี้คนหนึ่งใช่ไหม

ตลอดทั้งวันที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยนะคะ

จะไปทำธุระก็ไปเคลียร์อะไรกับเพื่อนเขา

บอกไหมว่าเอาไปให้เขากู้หรือเอาไปใช้หนี้เขา

ไม่ได้บอกเลยแล้วรู้ไหมคะว่ามีเงินติดตัวอยู่เท่าไหร่

เขากดตังค์มาอยู่แสนสอง

เขามีในตัวเท่าไหร่
ไม่ได้บอกใช่ไหมว่าวันนี้จะไปเอาเงินจากใครมาเท่าไหร่

ก็ก็คือปล่อยให้เขาทำครับผม ค่ะทีนี้เนี่ย ในข่าวเนี่ยบอกว่ามูลหนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเจ้าหนี้
รวมทั้งหมดสิบเจ็ดคนอันนี้คุณพัทรชัยทราบ ไม่ทราบทั้งสิบเจ็ดคนฮะ

ก็เท่าที่เขายื่นฟ้องมาครับผม

คดีนี้โจทย์คนละคนใช่ไหมคะ?

คนแรกมูลหนี้อยู่ที่ห้าล้านนะครับผม
อีกคนนึงล่ะคะ สามแสนอะ เอ่อ สองคนที่ สามสามแสนครับผม
เป็นคดีกันอยู่เนี่ยผูกใจเจ็บกันมากไหมคะ?

มีเคยขู่ไหมมาทวงบ่อยไหม

ก็เขาทวงไหมเขาก็ทวงฮะ

ก็ไม่ถึงกระดูกมากครับครับผม

ผู้ตายหลายปีแล้วฮะ กึ่งจะ

คือคืออย่างนี้เท่าที่ดูเรื่องราวเนี่ยนะคะ
มันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันของคนที่ทำ
ธุรกิจนี้วงนี้ ค่ะ ครับ

มีความสนิทมีความคุ้นเคย
อยู่ใกล้ชิดกันเป็นเครือกัน

ความสนิทก็คือสนิทเป็นเพื่อนร่วมงาน

ดุดันใดที่เคยเกิดขึ้นใช่ไหมคะ?

คุณแม่เคยมีคนมาทวงเงินคุณดวงจันทร์ที่บ้านแบบหนัก

คุณพิชิตก็ยิ่งต้องไม่ทราบใหญ่เลยถูกไหม

เพราะว่าเรื่องที่เขาทวงกัน
เขาอาจจะคุยกับดวงจันทร์

เขาจะคุณแม่นี่ไม่รู้ไม่รู้
โดยที่เขาทวงจากผมนี่ก็คือจากที่เขาเสียชีวิตแล้ว

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกันดูนะคะ
แต่ว่าวันนี้ที่ไปพบท่านรองศรีวรามาค่ะ
เหตุใดถึงให้เป็นงานของกองปราบในการให้ความกระจ่างคดีนี้กับครอบครัวนี้ค่ะ
ได้ความว่าผมสรุปอย่างนี้นะครับว่า

ให้กองปราบก็รับคดีไป นะฮะ ประกอบกับเรื่องที่ทางแพทย์ไม่ยืนยัน
แพทย์ไม่ยืนยันนะว่า ว่าฆ่าตัวเองตายอะ
ไม่ยืนยันนะครับแพทย์เขาไม่ยืนยันว่าฆ่าตัวเองตาย
ก็ให้รับคดีไปตามวิทยามาตราสองประกอบคำสั่งตลที่สี่หนึ่งเก้า
ด้วยนะครับ ถือว่าจะสั่งรื้อคดีขึ้นมาทำใหม่เลยไหมคะท่านคะอย่าง
นี่สั่งแล้วนี่ฮะสั่งแล้วนี่
เจนนะวิทยามาตราสองสื่อเข้าใจป่ะฮะหมายความว่าไง
ให้ท่านรณรงค์เขาอธิบายให้ฟังก็ได้
แล้วจะมีการจำลองเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมคะ

ผมก็พิจารณาสั่งการไปตามกฎหมาย
และระเบียบที่ที่มีอยู่ นะฮะ

มีกำหนดเวลาไหมคะ

ก็จะไม่ไม่ต้องเร่งรัดแล้วกันนะฮะไม่ต้องเร่งรัดแต่ก็ให้เป็นให้
ให้เป็นไปตามวิทยานะประกอบคำสั่งตลที่สี่หนึ่งเก้านะ
ท่านรณรงค์นะท่านรณรงค์ก็เป็นตัวแทนผู้เสียหาย
เขารู้ดีอยู่แล้วฮะกฎหมายระเบียบเป็นไง นะฮะ
ไม่มีใครหลีกท่านไปได้หรอก ตามระเบียบนะครับนะฮะ
เพียงแต่ตัดประเด็นไปเสียจะได้ข้อยุติ นะฮะ
ว่าจะทำสำนวนฆาตกรรมหรือไม่ แค่นั้นเองผมก็มาวินิจฉัยให้แล้ว
มันเป็นอย่างนี้นะส่วนฆาตกรรมหรือไม่ฆาตกรรม
ก็ไปสอบให้ละเอียดเอา แต่เรื่องทรัพย์หายทรัพย์ถูกประทุษร้ายน่ะชัดเจน
นะว่ายังไม่ได้ดำเนินการ ก็ให้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นเสีย ครับ
อีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่มีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจาก
นี่ที่เขาว่าเมื่อกี้นี่ก็คือมีการข่มขู่ ผู้เสียหายและพยาน
นะฮะเดี๋ยวก็ให้ภาคเข้าไปดำเนินการทางวินัยไป นะครับ
และให้ดูแลความปลอดภัยของผู้เสียหายและพยานด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะประเด็นที่ท่านรองศรีวราพูดไปเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับการข่มขู่
เนี่ยนะคะคือมันจะอยู่ในข่าวด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็พูดกันในห้องประชุมวันนี้นะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมติดตามได้อย่างละเอียดในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นหัวข้อที่มันมาประกบข่าวทีหลังนะคะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามในไทยรัฐนิวส์โชว์เพราะอันนั้นครบทุกมุม
อันนี้เรากลับมาที่คดีหลักก่อนค่ะ
ในส่วนของ มูลหนี้ที่บอกว่ามีเจ้าหนี้สิบเจ็ดคนมูลหนี้เก้าล้านกว่า
และเมื่อสักครู่นี้ที่คุณพัทรชัยบอกเอาไว้เนี่ยว่า
ที่เป็นคดีถูกฟ้องมีสองคดีนะคะ
จริงแล้วที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้คือมูลหนี้เนี่ยเยอะอยู่อันเดียว

ส่วนอีกคดีหนึ่งเนี่ยคือสามแสนคือไม่ใช่สามแสนว่ามันมากหรือน้อยกว่านะ
แต่หมายถึงว่ามันน้อยกว่าอีกเจ้าเยอะมาก

ใช่ไหมคะแล้วดูพฤติการที่บอกมาสักครู่นี้
ก็ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้เจอการข่มขู่ ไม่ได้เจอการไล่บี้

ตรงนี้เขาถ้าเขาคุยกันเขาก็จะคุยกันระหว่างเจ้าหนี้สองคนฮะ
ระหว่างผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
คุณดวงจันทร์บอกไหมคะว่า
คนนี้เคยมาทวงคนนี้เคยขู่ไว้คนนี้เคยทะเลาะกัน

ไม่เคยครับเพราะว่าเขาจะคุยกันในเป็นการส่วนตัวที่เขาทำงานร่วมกันนะฮะ

แสดงว่าคุณแม่ไม่รู้รายละเอียดเรื่องงานเลยนะ

เขาไม่บอกให้คุณแม่ฟังเลยเหรอคะ?

ก่อนจะออกบ้านไปเขาก็จะว่าบอกแม่ไปหาลูกค้าก่อน

จะบอกเป็นบางวันจะบอกชื่อ
บางวันก็บอกลูกค้าก็แค่นั้นค่ะ
คุณแม่คุณดวงจันทร์เคยบอกไหมว่าเออแม่หนูไปเอาเงินคนนี้มาเท่านี้นะ
หนูไปเอาของคนนี้มาเท่านี้นะคืนเหมือนกันเล่าสู่กันฟังไหม
ไม่ค่ะ
เขาทำธุรกิจนี้คุณแม่รับทราบตั้งแต่แรก

ประมาณสิบปีนี่แหละค่ะ
คือตลอดระยะเวลาสิบปีแสดงว่าคุณแม่ไม่ได้รู้เรื่องงานเท่าไหร่เลย

แม่จะทำงานอยู่ที่บ้านไม่ได้สนใจกับงานของเขาค่ะ

ไม่ค่ะอืม เวลา
เวลามีปัญหาคุณพิชิตบอกว่า คุยกับน้องเนี่ยก็คุยบ่อย

ถ้าจะคุยกันถ้าเป็นปัญหาก็คือหมายถึงปัญหาของคนอื่น
อย่างเช่นน้องพูดไม่ฟังสมเลเทเมาบ้างอะไรอย่างนี้
เอาเป็นการพูดคุยกันธรรมดา
อย่างนี้แสดงว่านะคะแสดงว่าเวลาเขามีปัญหาหรือ
ถ้าสมมุตินะถ้ามันมีความเคร่งเครียดมีปัญหามีความกังวล
เราก็จะไม่รู้เลยสิคะ ถูกไหมคะ
จะไม่มี ใครได้รู้เลยว่าตกลงแล้วคุณดวงใจมีปัญหากับใคร มีอะไรบ้าง ครับ แต่
ไม่รู้แต่ว่าการใช้ชีวิตของเธอไม่ได้แสดงออกถึงความเครียด
หรือไม่ได้แสดงออกถึงว่าเธอมีปัญหากับใคร
เพราะอย่างน้อยคนใกล้ชิดที่สุดคือสามีคนที่อยู่ด้วยกันกินนอนด้วยกัน
มันต้องมีเอกใจบ้างว่าเมียทำไมหน้าตาหมองคล้ำหรือว่าเครียดอย่างนี้
มันไม่มีเท่าที่คุยกับน้องเขยเนี่ยเท่าที่คุยกันเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่ที่เป็นสิ่งผิดปกตินะครับ
วันนั้นเนี่ยนะคะหมายถึงว่าวันที่เกิดเหตุพอเราเข้าไปที่รถแล้วเนี่ยตกลงมีอะไรหายไปบ้าง
อะไรหายไปบ้างใช่ไหมครับมาทราบทีหลังคือเงินเนี่ยแหละครับที่ว่าที่ว่ากดออกมาแสนสองเนี่ยนะครับ
แสนสองหมื่นบาทแล้วก็ให้แม่ไว้สองหมื่นไว้ซื้อพันธุ์ข้าวนะครับแล้วก็อีกแสนนึงเขาถือเข้ามาเนี่ย
แต่เราไม่รู้ว่ามันหายตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าเอาไปจ่ายใครให้ใครยืมหรือเปล่านะครับแสนนึงเนี่ยที่ที่หายไป
แล้วก็เอกสารที่เธอพกประจำก็จะเป็นแฟมนะครับแฟมเอกสารเกี่ยวกับหนี้นี่แหละที่ผมทราบทีหลังว่า ว่าเธอต้องพกประจำแล้วก็มันหายไปเนี่ยนะครับครับ
คุณพัทรชัยเคยได้เห็นบัญชีไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้บ้างไหมคะ
บัญชีเจ้าหนี้และลูกหนี้ อ่าที่
ที่คุณดวงจันทร์พกไว้หรือว่าเธอจดเฉพาะในโทรศัพท์คะ
ไม่ไม่ได้โทรศัพท์นะครับเพราะว่าอยู่ในซองเอกสารที่เขา ติดตัวอยู่ประจำนะฮะแต่ผมไม่ได้ดูข้างในกับเขาช่วงหลังนะฮะ อืม
เลยไม่รู้ว่าเจ้าหนี้ลูกหนี้เขาเป็นใครหรือมียอดอยู่เท่าไหร่
เอาจริงแล้วเนี่ยคุณพิชิตที่คิดว่าน่าจะถูกฆาตกรรม อะไรมีน้ำหนักที่สุด ที่คิดว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมไม่ใช่น้องฆ่าตัวตาย
ก็น่าจะขัดแย้งกับ กลุ่มเพื่อนนี่แหละผมสงสัยแค่นี้นะครับไม่ใช่ ไม่ได้สงสัยกลุ่มใหญ่หรอก สงสัยกลุ่มเพื่อนเขานี่แหละที่ที่นัดกันวันนั้นน่ะนัดกันทำอะไรบ้าง นะครับก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละจะเคลียร์เงินเคลียร์อะไรกันเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าผมคิดว่าอยู่ในวงแค่นี้ เพราะเหมือนเอืม อืมอืมค่ะพื่อนมาแวะหาเจ็ด
งเนี่ยก็ถือว่าเช้ามากนะ สำหรับผมเนี่ยเช้ามากเจ็ดโมงเนี่ยแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของเขาที่เขาค้าขายก็ได้อาจจะมาแต่เช้าอะไรเงี้ยนะครับ แต่แต่ถ้าเขานัดกันอยู่แล้วเนี่ย โทรคุยกันเนี่ย บางทีอาจจะไม่ต้องแวะก็ได้หรืออาจจะแวะก็ได้ มันมันบางทีมันก็ดูได้ทั้งมีพิรุธและไม่มอืม ค่ะ อืมีพิรุธนะเพราะว่า วันไลฟ์สไตล์แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าการที่เขามาวิ่งตามหากันเนี่ยมันแปลกๆอะ มันแปลกๆแล้วก็ค่ะ อืมอืม

ไม่ใช่ฝีมือผมนะถ้าพี่เขาไม่กลับมา
นี่คือเพื่อนที่บอกว่าจริงวันนั้นก็นัดเจอกันที่ธนาคารใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็สนิทกันหลายปีแล้วด้วย แล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันด้วย ค่ะ
ค่ะ เขาต้องออกในบ้านเป็นประจำค่ะ
ทำไมไม่รอผมก่อน ทำมาด้วยกันต้องรับผิดชอบคนละครึ่ง
ผมก็รับผิดชอบได้ถ้าหนีก็หนีด้วยกันถ้าเป็นอะไรก็เป็นด้วยกัน
ทำไมพี่จะหนีคนเดียวทำไมไม่รอผมก่อน
ถ้าพี่ไม่กลับมาถ้าพี่เป็นอะไรไปถ้าไม่กลับมาอย่าว่าผมนะ
ไม่ใช่ผมเป็นคนทำนะแม่

นี่พูดหมายถึงใครนี่เกิดอะไรขึ้นคุณแม่ถามไหมคะ
เขาเขาบอกว่าไม่ใช่ผมนะ
ผมพี่เป็นคนมีพระคุณผมทำไม่ได้หรอกแบบนี้ถ้า
ถ้าพี่ไม่กลับมาถ้าพี่เป็นอะไรไปอย่ามาโทษผมนะ
เขาว่าค่ะแล้วแม่ก็เอกใจอยู่กับ
ตันกลับมานี่แหละจะถามจริงว่าเป็นอะไร
เป็นอะไรเป็นหนี้ใคร
แล้วคุณแม่ได้ถามเพื่อนที่พูดไหมว่า
เดี๋ยวหมายถึงอะไรลูกหมายถึงเรื่องอะไรมีอะไรกัน
ค่ะคุณแม่ก็หมายถึงว่า ทำไมมีอะไรพูดแบบนี้ คุณไม่ได้ถาม
แม่เขาบอกแม่ พี่เขานัดเคลียร์เงินกับผมจะคืนเงินกับผม วันนี้
แล้วเขาเป็นหนี้กับลูกเมื่อไหร่

นี่ประมาณเท่าไหร่นะ
เขาว่าห้าล้าน

เขาไม่หนีหรอกเงินแค่นี้
เขาจะหนีไปทำไมแม่ว่า

แต่กลับมานี่แหละแม่จะถามชัด
แม่จะถามให้เข้าใจ

แม่รออยู่จะถามลูก

วันนั้นวันนั้นบทสนทนา

นี่เดินไปเดินมาทำอะไรคะคุณแม่?
ไม่รู้ค่ะเดินบนแล้วก็พูดด้วย
เดี๋ยวนะคะที่คุณแม่บอกเขาเป็นสามีภรรยากันไปกันสองคน

ผู้หญิงพูดด้วยไหม ด้วยไม่ไม่กี่คำค่ะ
คุณแม่เคยรู้ตัวเลขที่บอกมาสักครู่นี้ไหมคะหรือว่ารู้วันนั้น
รู้วันนั้นแหละค่ะพอแม่จะถามลูกจริงถ้ากลับมาแม่จะถาม
แม่ไม่เคยรู้ไงแม่เข้าใจว่าเพื่อนเขาคนนี้เคยมายืมยืมแต่คนตายนี่
แม่ไม่เคยรู้ว่าคนตายไปยืมกับเขาค่ะ
แม่เลยคล่องใจถ้าลูกกลับมานี่แม่จะถามให้เข้าใจ
แต่แม่ไม่มีโอกาสได้ถามค่ะลูกมาเสียชีวิตก่อน
แล้วคุณแม่ได้ถามเพื่อนเขาอย่างละเอียดไหมเขาเขาพูดอะไรอธิบายอะไรบ้างไหม

เปยขึ้นมาเขาว่าเขาไปยืมตังค์จากจากคนอื่นมาอีกทีนึงเขาไล่มา
เหมือนกับเพื่อนเพื่อนของคุณดวงจันทร์ที่บอกว่าคุยกับคุณแม่เนี่ย
คือเขาก็ไปขอยืมเงินจากคนอื่นมาเพื่อทำธุรกิจกับคุณดวงจันทร์เหรอคะ?

คุณพัทรชัยรู้เรื่องนี้ไหมคะ?

เพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้อยู่เพราะว่าเป็นวันที่เกิดเหตุตอนนั้นผมไม่ได้อยู่บ้าน
คุณแม่ได้โทรไปบอกโทรไปถามโทรไปหาลูกก่อนไหมวันนั้น

เพราะเนี่ยเอ๊ะทำไมพูดอย่างนี้ลูกอะไรอย่างนี้
แม่แม่รอแต่ลูกกลับบ้านอย่างเดียวค่ะกลับมานี่แม่จะถามชัด

ไม่ไม่ค่ะไม่ได้โทรค่ะ
คุณพัทรชัยทราบเรื่องนี้ไหมคะว่าเขาคือเนี่ยคือคนที่คุณแม่พูดถึงเนี่ยคือใครรู้เลยไหมนึกออกเลยไหม

อ่า ซึ่ง นับตั้งแต่เกิดเหตุได้คุยกับคนนี้ไหมคะ
ก็คุยวันที่เขามาร่วมงานนะฮะแต่คุยไม่นาน ครับผม
ลักษณะการคุยคุยยังไงบ้างคะเท่าที่จำได้
คุยก็ ปกติ ที่เขามาร่วมงานนะครับเพราะว่าตอนวันนั้นผมก็ยุ่ง ยุ่งอยู่กับงานอยู่

ก็เลยไม่ได้คุยอะไรกันที่มากครับ
ซึ่งตอนที่เจอเขาที่งานศพใช่ไหมคะ

รู้เรื่องที่คุณแม่บอกไหม ที่ที่เขามาพูดแบบนี้ที่บ้านนะคะ
วันที่เกิดเหตุเนอะวันที่กลับมาได้ยินแม่เขาพูดอยู่เรื่องที่เขามาที่บ้านนะฮะ
แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ถามอะไรกับแม่เขามาก
ซึ่งตำรวจเรียกคนนี้สอบแล้วถูกไหมคะ?

เรียกแล้วคุณแม่ก็ถามว่าเรียกเข้าไปสอบหรือยังเรียกแล้วเขาก็ว่าไม่มีพิรุธอะไร
โทษนะคะคือใช่คนเดียวกันกับที่บอกว่ามีคดีกันอยู่ในศาลไหม

ซึ่ง ก่อนหน้าวันนั้นก่อนหน้าวันนั้นที่คุณแม่บอกเขาเข้านอกออกในกันบ่อย
ก็ไม่เคยมีบทสนทนาแบบนี้ ไม่เคยได้ยินพูดอย่างนี้ใช่ไหม
หน้านั้นแม่ก็เอกใจเหมือนกัน ที่เขาเคยเคยเทียวมาเทียวมา
แต่ก่อนหน้านั้นห่างไม่มานาน
แม่นำมานานแม่ยังเอกใจว่าเขาเป็นอะไรเขาไม่มาแวะ ห่างไปค่ะ
เอาเท่าที่คุณแม่จำได้ค่ะคือวันนั้นที่มาตอนเช้าเจ็ดโมง
ก่อนหน้าวันนั้นเนี่ยมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ประมาณสองอาทิตย์กว่าค่ะ
แล้วตามปกติที่ไม่ห่างอย่างนี้คือมาบ่อยแค่ไหน
มาบ่อยทุกวันทุกเช้าทุกเย็นแบบนี้ค่ะ
ทำไมทุกเช้าทุกเย็นอะ แบบเขา เขาเอารถมาให้พ่อ ขนอ้อย
นี่คือสนิทกันแบบเพื่อนใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ทำธุรกิจ ค่ะค่ะค่ะ

เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทสนิทนี่สนิทกับผู้ชายหรือสนิทกับผู้หญิงคะ
ทั้งสองค่ะเหมือนน้องกับพี่นี่แหละค่ะ
เขาก็นับถือพี่เขาเป็นพี่พี่เป็นแม่คนที่สองเขาว่าอย่างนั้นค่ะ
เพราะว่าพี่เป็นคนมีพระคุณกับผม ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพี่
อันนี้คือสิ่งที่วันนี้รองศรีวราทราบแล้ว
แล้วตำรวจก็คงทราบแล้วแหละใช่ไหมจากการสอบนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ดิฉันไม่แน่ใจว่าในห้องประเมินกันแบบไหนนะคะ
แต่ถ้าสมมุติมีการพูดถึงแล้วเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจพื้นที่ซึ่งสพพื้นที่กับบังคับการจังหวัดมาด้วย
ท่านพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรสักครู่ค่ะ

คือข่าวนี้พอมันเป็นข่าวแล้วนะคะมันจะ
ค่อยกระเทาะออกมาว่ามีอะไรจุดไหนน่าสงสัยบ้างนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะพุ่งไปที่เรื่องของการทำธุรกิจนี่แหละเป็นหลักนะคะ
วันนี้ที่ไปคุยกับท่านรองศรีวราประเด็นนี้ต้องถูกพูดอยู่แล้วถูกไหมคะ

ตอนกับตำรวจพื้นที่ก็ถูกพูดอยู่แล้ว

ซึ่งวันนี้ในส่วนของท่านรองศิวราท่านพูดถึงประเด็นนี้ว่าต้องสอบเพิ่มเรียกมาสอบใหม่ ยังไงไหมคะ
ท่านก็ในส่วนท่านสั่งท่านสั่งในส่วนของเงินที่หายไปกับเอกสารนะครับที่หายไป

ครับในเกิดเหตุแล้วก็ในส่วนของทั้งหมดให้กองปราบลงไปดู ครับ อืม
เหนือจากที่คุณแม่เล่ามายังไม่ได้มีเรื่องไหนที่น่าจะเชื่อมโยงจนกระทั่งสงสัยได้เลยใช่ไหมคะ
ทั้งคุณพิชิตคุณพัทรชัยหรือคุณแม่
นอกจากเรื่องนี้คนนี้ยังนึกไม่ออกอะไรเลยใช่ไหม

ยังนึกไม่ออกว่าใครจะเกี่ยวอีกหรือวงใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่ามีผู้มีอิทธิพล คนมีสีอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับ
กระแสข่าวออกไปอย่างนั้นแต่ว่าจริงมันไม่มี

คนมีอิทธิพลคนไหนหรือคนมีสีคนไหนอะไรไม่มี
เราสงสัยกันแค่กลุ่มเล็กที่ทำงานร่วมกับกันแค่นี้ครับ
กับน้องเนี่ยครับกลุ่มเล็กครับ
คือเอาอย่างนี้ค่ะประเด็นที่คุณพิชิตพูดเรียนพูดให้คุณผู้ชมฟังหน่อยก็ได้
แต่เดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ในช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
ครอบครัวของคนมีสีเกี่ยวข้องไหม
ในการมาร่วมปล่อยกู้เรื่องนี้

ก็เลยพูดง่ายนะคะเหมือนมีปากเสียงกัน
ซึ่งคุณพิชิตก็พยายามจะอธิบายว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวคือคนที่โทรศัพท์มาหาผมเนี่ย
เข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิดว่า
ว่าผมไปให้ข่าวว่าครอบครัวเขาเนี่ย

แต่จริงไม่ใช่ผมไม่เคยให้ข่าวเลยนะครับ
แล้วก็ที่โทรมาก็น่าจะด้วยความโกรธ

คนรู้จักกันนี่แหละครับอาจจะใช้คำพูดไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
แต่ว่าก็เป็นคนรู้จักคนนับหน้าถือตากันนะครับ
ก็คือไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวก็ขอแก้ข่าวให้ท่านตรงนี้เลยก็ได้
แก้ข่าวให้ผู้หญิงคนนั้นเลยก็ได้ว่า

ไม่ได้เป็นคนปล่อยเงินกู้ให้น้อง

ทีนี้คุณแม่กับทางคุณพัทรชัยค่ะ
ตำรวจบอกเอาไว้ไหมว่า

ไม่ว่าจะเป็นจากทางโรงพยาบาลตำรวจนะคะ

หรือว่าตำรวจของกองปราบที่รับสำนวนมาทำ
บอกไหมคะว่าสักเมื่อไหร่จะบอกความคืบหน้าเพิ่มได้แล้ว

เพราะว่าเพิ่งรับเรื่องไปวันนี้ครับผม
เพราะว่าคดีมันก็เกิดนานแล้วเขา

ปราบเนี่ยได้ลงไปตั้งแต่ประมาณกลางเดือนเมษาแล้วนะครับ
ให้เราทราบนะครับ
ทีนี้เมื่อวานมันมีบทสนทนาอันหนึ่งใช่ไหม
ที่มันมีการส่งผ่านทางข้อความนะคะที่เราบอก

เจ้าหน้าที่ที่ลงไปในที่เกิดเหตุณวันเกิดเหตุเนี่ย
คือค่อนข้างให้น้ำหนัก
ค่อนข้างให้น้ำหนักไปทางฆาตกรรม
ซึ่งอันนี้ได้พูดกับรองศรีวราในวันนี้
อันนี้ไม่ได้พูดผมยังไม่ได้พูดฮะ
แต่ว่าข้อมูลพวกนี้ผมให้ทางท่านทนาย

เอาไว้อยู่แล้วแล้วก็เคยยื่นไว้ที่กองปราบแล้วนะครับ
ค่ะคุณแม่ทางทางตำรวจเนี่ยจะมาดูแลความปลอดภัยของครอบครัวใช่ไหม
เพราะก็ค่อนข้างจะอกสั่นขวัญแขวนกันหน่อย
เพราะไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้ใช่ไหมคะ
ในทางกลับกันเนี่ย ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวที่ยังสงสัยว่า
หรืออาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหรือ

อะไรแล้วเราไม่รู้หรือคุณดวงจันทร์มีเหตุอะไรให้นึกถึงการฆ่าตัวตาย

บอกคือมันก็คงจะไม่เร็วไปกว่านี้เท่าไหร่
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้นเดือนเมษายนนะคะ
มีการไปร้องกองปราบตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายน
แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งก็คือในช่วงสองสามวันนี้แหละนะคะ
ที่มาร้องอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วคดีคืบหน้าไปทางไหน
ส่วนจะสรุปอย่างไรรอตำรวจล้วนค่ะ
จะพูดอีกหลายมุมรวมถึงประเด็นของการข่มขู่ที่
คุณพิชิตบอกไปแล้วด้วยนะคะว่าน่าจะเกิดจากการเข้าใจผิดกันเลย

ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ